คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดอุบลราชธานีกันหน่อยนะคะ
สองผัวเมียชาวจีนเขาเดินทางมาเที่ยวที่ผาแต้ม ครับ
อุบลราชธานีมาชมพระอาทิตย์ตก
แล้วปรากฏว่าฝ่ายหญิงซึ่งเป็นภรรยาตั้งคันได้สามเดือน
ตกลงไปที่หน้าผาได้รับบาดเจ็บ
แต่เคราะห์ดีนะคะปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก
ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็มีการตั้งข้อสังเกต
เรื่องของความผิดปกติบางอย่างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง

แต่หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ฝ่ายสามีก็คือนายยูเสียวตง
เป็นสามีของผู้ที่พลัดตกลงไปก็คือนางหวังหนาน
แสดงความบริสุทธิ์ใจเลยค่ะรีบเดินทางไปหาตำรวจ
สพโขงเจียมนะคะบอกว่าผมเนี่ยเป็นสามี
เนี่ยนะคะภรรยาเองตอนนั้นก็ให้การเบื้องต้นบอกว่า
เป็นลมเองหน้ามืดเองสะดุดก้อนหินเองและพลัดตกลงไปเอง
คือตอนแรกเนี่ยสามีตกเป็นผู้ต้องสงสัยเลยนะ

พลัดตกลงไปแถมตอนเจอตัวสามีเนี่ย
หน้าตาเลิกลักดูมีพิรุษแต่พอภรรยาให้การบอกว่าหน้ามืดตกลงไปเอง
ตำรวจก็เลยคิดว่าหรือมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุจริง
นี่แหละนี่แหละชาวเน็ตที่เขาบอกว่าผิดปกติ
อย่างที่คุณอรัชพรบอกไปคือมันเป็นไปได้ยังไง
ภรรยาคุณตกลงไปแล้วคุณเดินออกมาโดยที่คุณไม่ไม่ไปดูแลเหรอ
คำถามเกิดขึ้นแต่ ภรรยาตอนนั้นเนี่ยก็ให้การแบบนั้น
เพราะกลัวว่าจะโดนสามีทำร้ายไง
สุดท้ายพอภรรยาเริ่มมีอาการดีขึ้น
เห็นว่าเจ้าหน้าที่เองก็สามารถคุ้มกันคุ้มครองตนเองได้
เอาล่ะนี่แหละคุณผู้ชมตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมด

คือฝ่ายผู้หญิงก็คือนางหวังซึ่งเป็นภรรยา
บอกว่าจริงแล้วฝ่ายสามีมีเจตนาจะผลักให้ตนเองเนี่ย
ตกมาจากหน้าผาเสียชีวิตซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นตามนี้จริง

ถามว่าผลักภรรยาตกลงมาทำไม
ก็เพราะหวังสมบัติที่ฝ่ายภรรยามีจำนวนมาก
เนื่องจากว่าฐานะของฝ่ายสามีเขามีฐานะยากจนกว่า

ใช่แล้วยากจนกว่าไม่ว่าหนี้สินก็อีรุงตุงนังไปหมดค่ะ
หวังจะให้เมียตายเพื่อที่จะหุบสมบัติเมียนั่นเอง

ใช่คือหวังฆ่าทั้งเมียทั้งลูกอะค่ะ
แล้วทีนี้เราก็ถามกันต่อตำรวจก็ถามกันต่อว่า
เอ๊ะทำไมภรรยาก่อนหน้านี้ให้การกับตำรวจว่าหน้ามืดเอง
ตกลงไปเองสะดุดก้อนหินเองเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย

ภรรยาบอกว่าที่ให้การไปก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็เพราะว่ากลัวฝ่ายสามีก็คือนายยูเสี่ยวตรงเนี่ย
ทำร้ายตัวเองแล้วก็ลูกในท้องอีก
อีกแปลว่าก่อนหน้านี้เคยทำมาแล้วถูกไหมคะ

แต่เอาล่ะที่สุดแล้วก็เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าจะได้รับการคุ้มครองก็เลยเปิดเผยเรื่องทั้งหมด
ให้ทางเจ้าหน้าที่ไทยได้รับทราบนะคะ
ตำรวจที่สุดแล้วก็มีการออกหมายจับค่ะมีการซ้อนแผนนะคะ
ออกหมายจับฝ่ายสามีข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็นำหมายจับของศาลไปจับกลุ่มผู้ต้องหา
ขณะที่เข้ามาเยี่ยมดูอาการภรรยาที่โรงพยาบาล
ก็คือโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์

เบื้องต้นฝ่ายสามีหลังจากที่ถูกจับกุมได้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็ปฏิเสธนะคะปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าให้เจ้าหน้าที่สพโขงเจียมคุมตัว
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลเช้าวันนี้แล้วค่ะ ครับ